ตุการณ์นี้หน่อยค่ะระทึกไม่แพ้เหตุการณ์เมื่อสักครู่เลย
ด้านหลังนี่นายทหารยศพันเอกของที่กัมพูชาเนี่ย

คือขับจี๊บแล้วก็แหกด่านเข้ามาในบ้านเราอะค่ะ

เดี๋ยวต้องดูปฏิบัติการนี้หน่อยปฏิบัติ
ล่าแล้วก็ควบคุมตัวแบบข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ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
โอ้โหจังหวะนี้คุณผู้ชม
กว่าจะควบคุมตัวได้
ที่บอกว่าเป็นปฏิบัติการข้ามวันข้ามคืน
ทุกอย่างคลี่คลายบ่ายวันอาทิตย์

ใช่ฮะเป็นปฏิบัติการอันตรายนะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่ง

เป็นทหารยศพันเอกของกัมพูชาเลยแหละ

ซึ่งยศของเขาก็คือพันเอก
ชื่อเขาก็คือซ็อกบานพอลนะคะ
นายทหารกัมพูชาที่เขาอยู่ตรงนี้
คือตรงกลางแยกวัฒนานครค่ะ
ซึ่งทางพันเอกซ็อกเนี่ยนะคะเขาขับรถจี๊ปแล้วก็แหกด่านจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในฝั่งไทยนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นรถจี๊ปคันนั้นไหมคุณผู้ชม เนี่ยมาอย่างเร็วฮะ
จุดตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนถาวร
บ้านเขาดินที่อำเภอคลองหาดเนี่ยนะคะเข้า
มาแล้วมาฝั่งอำเภอวัฒนานคร
ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันเสาร์
คุณคิดดูสิเจ้าหน้าที่เนี่ยทางการไทยพอได้รับการประสานแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการจัดชุดไล่ล่าพยายามที่จะควบคุมตัว
จนมาตอนสามทุ่มทางพันเอกซ็อกเนี่ยเขาขับรถอยู่ตรงสี่แยกวัฒนานครค่ะ
ตำรวจทำยังไงพยายามจะสกัดโดยการยิงยางสกัดนะ
ซึ่งตัวของทหารกัมพูชาคนนี้นั่งอยู่ในรถ
เขาไม่ยอมเจรจาเลยไม่พูดไม่จาอะไร
ทหารฝั่งบ้านเราเจ้าหน้าที่ฝั่งบ้านเราเนี่ยนะคะไปเชิญตัว
ทั้งทางครอบครัวแล้วก็ญาติของพันเอกซ็อกมา
มาร่วมเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
คิดดูสิอยู่ในรถแบบนั้นน่ะสิบสี่ชั่วโมงนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยจนมาวันรุ่งขึ้นนะตอนเช้าเก้าโมง
โมงวันอาทิตย์เนี่ยค่ะท้ายที่สุดพันเอกซ็อกเนี่ยเขายอมลงจากรถ
แต่ทีนี้ที่มันน่ากลัวเพราะอะไรเขามีอาวุธปืนค่ะ
ลงมาพร้อมปืนฮะ ใช่แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่กลางแยกนั่นน่ะ
นี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่ล้อมอยู่โดยรอบนะ
เอาโทรโข่งพยายามเกลี้ยกล่อมผ่านไปหลายชั่วโมง
เห็นท่าทีแล้วแหละว่าพันเอกซ็อกเนี่ยเขาเริ่มอิดโรยแล้ว

น้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอน
ท้ายที่สุดพอคล้อยบ่ายบ่ายสองโมงค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นจังหวะนี้ก็เลยบุกเข้าไป

ทีนี้ตอนนำตัวพันเอกซ็อกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าโอ้โหความดันสูงมาก
แล้วร่างกายขาดน้ำไม่ได้กินน้ำเลยไง

ให้น้ำเกลือพออาการดีขึ้นก็เอาตัวไปสอบสวน
เท่าที่สอบสวนได้ก็ได้ความว่า

เครียดจนทะเลาะกับเมียแล้วก็ตัดสินใจไม่รู้จะทำยังไงไง
ขับรถจี๊บแหกด่านเข้ามาในไทยของเรา
แล้วถามว่าที่เขามีอาการแบบนี้เครียดอย่างเดียวเหรอ

ปรากฏว่าตรวจฉี่แล้วไม่เจอสารเสพติดนะคะ

ทางด้านผู้กำกับที่สพวัฒนานครค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรัก
ก็บอกว่าวันนี้ยังไม่นำตัวพันเอกซ็อกไปฝากขังนะ
เนื่องจากว่าตัวพันเอกซ็อกก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
เขายังคงโวยวายกว่าเจ้าหน้าที่จะคุมตัวเขาได้เนี่ย
แต่เบื้องต้นตำรวจไทยเราก็แจ้งไปหกข้อหา
เรื่องของการหลบหนีเข้าเมืองต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ขับรถประมาทหวาดเสียวทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็เรื่องของการนำเข้าอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยนะคะ

แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางกัมพูชาเนี่ยเดินทางมาถึงฝั่งไทยแล้วครับ
เรื่องของการสอบสวนเดี๋ยวจะให้ล่ามร่วมในการสอบสวน

เพราะเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับ